ทำดีก็โดนด่าทำมากก็ว่าสร้างภาพนะคะ
อย่างคุณเก๋ชนระดาเนี่ยล่าสุดเนี่ยโดนคำวิพากษ์วิจารณ์มา
ที่ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวก็ว่ากันไป
แล้วบังเอิญเธอใส่ชุดนอนไปหลายคนบอกแหมมันดูแบบเกินไปหรือเปล่า
ไม่เหมาะสมหรือเปล่ารวมไปถึงกระแสวิภาควิจารณ์ต่าง
บอกเลยตอนนี้ขอเมินกระแสเรื่องว่าแบบทำบุญสร้างภาพค่ะ
จะด่าอะไรก็ด่าไปขี้เกียจจะฟัง

แต่ต้องบอกว่าเธอเนี่ยครองตำแหน่งนางฟ้าของเหล่าสัตว์สีขา

สำหรับนักแสดงสาวใจบุญคุณเก๋ชนลดา
เพื่อเป็นกระบอกเสียงช่วยเหลือสัตว์สี่ขาที่ด้อยโอกาสค่ะ
และแม้ว่าที่ผ่านมาเธอเองก็ได้รับคำชื่นชม

แล้วก็ชื่นชมช่วยเหลือกันมาอย่างดี
แต่เจ้าตัวก็บอกว่ายังมีบางมุมนะ
ที่ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มมองว่าคุณเก๋เนี่ย

ทางอินสตราแกรมของเธออยู่บ่อยครั้งด้วย
ซึ่งเธอเองบอกว่าพร้อมเปิดใจนะ

และเชื่อค่ะว่าท้ายที่สุดแล้วเวลานี่แหละจะเป็นเครื่องพิสูจน์

ไม่นานนี้เองนะคะคือพอดีจังหวะจริงๆที่เกดใส่ชุดนอนลงไปช่วยแมวก็มีคนมาแซวว่าทำไมชุดช่วยแมวสั้นจังเลย
คะอะไรอย่างเงี้ยเก๋ก็จะเข้าไปเขียนใกล้คืออันนี้เก๋ตอบได้จริงเก๋
จะบอกว่าขอโทษจริงค่ะมันเป็นอุบัติเหตุไม่ทันตั้งตัวแล้วชุดที่ใส่มันไม่ใช่ชุดสวยงามด้วยมันเป็น
แบบเป็นเป็นชุดอยู่บ้านนะคะชุดใส่สบายๆชุดอยู่บ้านชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก๋รับคำวิจารณ์ได้นะคะเพราะเก๋เชื่อ
ว่ามันไม่ได้แบบโหแบบรับแต่เรื่องสวยๆงามๆมันก็พิสูจน์ตัวเองพอสมควรแล้วนะคะกับกับการเดินทางการทำงานมาตลอดหกปีเต็มนะคะกับการเรียกว่าการปฏิบัติตัวของเก๋เอง
มั่นใจว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างได้จริง ใจกว้างเนาะยอมรับทั้งคำติแล้วก็คำชม

จะต้องตีกระบังลมแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ